ไปดูบรรยากาศการเปิดงานเทศกาลของดีเมืองจันทร์จันทร์

กระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยว
โดยมีประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมงานกันอย่างคึกคัก
ภายในงานมีการเปิดถนนผลไม้ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรส่วนใหญ่ของชาวจันทบุรี
ทั้งทุเรียนและมังคุด วางจำหน่ายในราคายุติธรรมตลอดสองฝั่งถนนเทศบาลสาย สาม
ยังมีการแสดงนิทัศกาลมีชีวิต การแสดงอัตลักษณ์ของดีเมืองจันทร์
กิจกรรมส่งเสริมการขายผลผลิตคุณภาพของเกษตรกร อาทิผลไม้สด ผลไม้แปรรูป อาหารทะเล อัญมณี และเครื่องประดับกว่า เจ็ดสิบ บูธ
พร้อมด้วยโปรโมชั่นพิเศษรองรับนักท่องเที่ยว โดยมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ซึ่งงานจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายนนี้